เรื่องของการเตือนภัยวันนี้ค่ะฝากเตือนหน่อยโดยเฉพาะสาวที่อยู่ตามหอพักหรือว่าบ้านพัก
ที่คุณเนี่ยตากชุดชั้นในเอาไว้นอกบ้านหรือบริเวณบ้านต่างแบบนี้ค่ะ
คือบางครั้งเราก็ไม่คิดนะว่าเรื่องแบบนี้มันจะใกล้ตัวเรา
ล่าสุดเลยมีผู้เสียหายเป็นผู้หญิงนะคะเขาโดนขโมยชุดชั้นในที่ตากเอาไว้
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอีกแล้วแล้วเกิดขึ้นที่ไหนอย่างไรไปดูกันค่ะ
ดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะบริเวณหน้าบ้านเลขที่ห้าสิบหกทับสองหกเนี่ยคุณเห็นไหม
อยู่ที่จังหวัดภูเก็ตเลยนะคือเวลาประมาณสัก บ่ายสามโมงสามสิบห้าเลยนะคะ
กล้องวงจรปิดวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมที่ผ่านมาคุณเห็นไหม
ผู้ก่อเหตุเดินมาทำอะไรครับเดินมาสวมหมวกกันน็อกปิดบังใบหน้า
หยิบฉกเอาชุดชั้นในนี่แหละ
คือส่วนใหญ่ชุดชั้นในเขาจะตากรวมแขวนไว้เห็นไหม ใช่
เนี่ยคุณดูนะหยิบไปด้วยความแบบรวดเร็วเลยนะคะหลังเกิดเหตุเนี่ย
เป็นช่วงเวลาที่ผู้เสียหายก็คือคุณหวานเย็นทองยืนคนนี้
อายุสี่สิบสามปีเธอออกจากบ้านไปรับลูกสาวที่โรงเรียนค่ะ
ปรากฏว่าพอกลับมาถึงบ้านสังเกตว่าเอ๊ะกางเกงในของสามีเธอนะ
ตกหล่นอยู่ใต้ราวผ้า

เธอก็เลยจะเข้าไปเก็บและปรากฏว่าอ้าว
กางเกงในของฉันเนี่ยของตัวเราเองเนี่ยหายไปทั้งหมดสี่ตัวด้วยกัน
ก็เลยไปเปิดกล้องวงจรปิดดูซิว่ามีคนมาขโมยจริงหรือเปล่า
แล้วก็พบว่านี่แหละค่ะมีหนุ่มเนี่ยลักษณะเหมือนเป็นวัยรุ่นอยู่เลย
ขี่รถมอเตอร์ไซค์เข้ามาแล้วก็มาก่อเหตุจริงจริงอืม
และเขาบอกว่าเมื่อประมาณสองเดือนก่อนเนี่ย
ก็เคยเกิดเหตุลักษณะนี้มาแล้วครั้งหนึ่งนะ
โชคดีมากที่ตอนนี้เขาติดกล้องเพิ่ม
ก็เลยได้เห็นภาพของผู้ก่อเหตุแบบชัดเจนมากยิ่งขึ้น

ฝากเตือนภัยแล้วกันนะคะฝากเตือนไปยังเพื่อนบ้านระแวกนั้นด้วยเนาะ
เพราะว่าเราไม่รู้เหมือนกันว่าชายผู้ก่อเหตุคนนี้
จะไปก่อเหตุที่ไหนอย่างไรบ้าง

เจ้าหน้าที่จะสามารถตามจับคนร้ายให้ได้โดยเร็ว
เพราะว่าคนแถวนั้นเขาจะได้ไม่หวาดภาวะกันไป
บางคนภาวะถึงขั้นว่าไม่กล้าซักกางเกงในกันแล้ว
เนาะ โอ้แบบ นั้นไม่ได้ ต้องซักครับ โอ้ยเดี๋ยวจะสกปรกกันไปใหญ่ กลัวกลัวไม่มีที่ตากอืม ค่ะ
แต่ยังไงก็ต้องฝากไปยังเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องคอยตามจับหน่อยแล้วกันนะ